เจษฎาชูเดชยิงยัดเสาแรกครับราชนาวีไล่มาหนึ่งต่อสาม
แต่นาทีสุดท้ายการท่าเรือมาได้สองประตูจากไรอันโกเมสครับ

และอีกหนึ่งลูกจากพรมงคลศรีทรัพย์แสงครับ
ไปบล็อกบอลจากอิริชาประภาพันธ์แล้วก็ยิงง่ายๆครับ
ปิดเกมให้การท่าเรือชนะไปห้าประตูต่อหนึ่งครับ
ส่วนผลงานของชนบุรีนะครับ
รองจากฝูงเปิดบ้านเอาชนะกรมทางหลวงทีมอันดับเก้าไป ห้าต่อศูนย์ ครับ
ครึ่งแรกนำสองศูนย์จากความยอดเยี่ยมของอภิวัตรแจ่มเจริญครับ
เหมาสองลูกนาทีสิบห้าแล้วก็นาทีสิบหกนะครับ
ดูลูกสองครับยิงแบบไม่ต้องจับครับ
โอ้ ยิงยัดเสาแรกเนี่ยนึกก็ไม่เข้านะครับ
ยิงแรงครับมากครับกระเด้งโดนกำแพงด้านหลังครับ
จากนั้น ซาป้าครับบวกลูกที่สามนาทียี่สิบ
เตียโกเซลบาสนะครับนาทีเดียวกันเนี่ยครับ

แล้วก็อีกหนึ่งลูกปิดท้ายจากอภิวัตรแจ่มเจริญเป็นลูกหม่งครับ
นาทีสามสิบเจ็ด ชลบุรีรักษาช่องว่างตามหลังการท่าเรือห้าคะแนนเหมือนเดิมครับ
ผลอีกสองคู่บางกอกซิตี้นะครับ

แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนั้นเอาชนะนนทบุรีไปสี่ต่อสอง
ผ่านสิบห้าเกมของฟุตซอลไทยลีกการท่าเรือสี่สิบแต้มนะครับ

ที่สามเป็นสมุทรสาครนะครับยี่สิบแปดคะแนน
ที่สี่สุราชนะครับยี่สิบห้าแล้วก็ห้องเย็นท่าข้ามนะครับยี่สิบสี่แต้มครับ